ตอนนี้ก็ต้องจับตามองไปที่ดาบรา
ที่จะต้องให้เข้าให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจเขาจัดคิวมาแล้วนะฮะ
จะให้ใครไปพบบ้างเช้าบ่ายเช้าบ่าย

แต่ว่าวันนี้สี่คนสวยเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าไปพบกับรองพบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณเมย์คุณแพทย์คุณหญิงแย้นะฮะ
แล้วก็ออฟฟี่แม็กซิมนะครับไปดูบรรยากาศสดกันนะครับ
จากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เชิญครับ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะที่ดาราทั้งสี่คนในคดีเมจิกสกินเข้าให้ถ้อยคำต่อรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งขณะนี้เองนะคะก็กำลังอยู่ระหว่างการให้ถ้อยคำค่ะ ย้อนกลับไปดู
เมื่อช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ ดาราที่รีวิวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเมจิก
จำกัดทั้งสี่คนได้เดินทางเข้าให้ถ้อยคำต่อพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวน
ที่ห้องศรียานนท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
โดยดาราทั้งสี่คนในวันนี้นะคะได้แก่
คุณเมพิชนาสาขากร แพทย์ณปภาตันตระกูล
หญิงแย้นนทพรธีระวัฒนสุข
และอรพันธ์ด่านสิริวัฒนกุลหรือออฟฟี่แม็กซิมค่ะ
โดยคุณเมพิชชนาธิ์ก็เปิดเผยนะคะว่า
ไม่มีใครอยากโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่มีออยปลอม
ดาราไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะเข้าให้ถ้อยคำต่อตำรวจ
รวมถึงการเข้าพบตำรวจในครั้งนี้ค่ะ
ก็จะได้ทราบถึงการตรวจสอบข้อเท็จจริงของผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่ถูกต้องด้วยเช่นกันก่อนที่จะรับรีวิวครั้งต่อไปค่ะ
ส่วนคุณแพทย์นับประพาก็เช่นเดียวกันนะคะ
โดยได้รับรีวิวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเมจิกสกินจำกัดในชื่อชิโนบิ
แล้วก็ได้ตรวจสอบเลขออยแล้ว
พบว่ามีสถานะจริงมีที่อยู่บริษัทผู้ผลิตจริง
จึงได้ตัดสินใจรับรีวิวผลิตภัณฑ์ดังกล่าว
เราไปฟังเสียงของคุณเมพิชชนาธิ์กันก่อนค่ะ

ต้องบอกว่าพวกเราคือผู้บริโภคเหมือนกัน
แล้วก็ถูกหลอกมาเหมือนกัน
คือไม่มีใครอยากจะรีวิวสินค้าที่ไม่มีออย.
บอกเลยว่าเรารู้สึกไม่ดี

ทางท่านตำรวจเชิญมาเนี่ยก็รู้สึกว่า
อยากเข้ามาอยู่แล้วก็รีบเข้ามาเลยค่ะ
ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจในทุกอย่าง
แล้วก็อยากจะได้ความรู้ด้วยว่าต่อไปเนี้ย
เราจะต้องระวังอะไรมากน้อย

แล้วเช่นกันนะคะเมื่อพบว่าไม่มีเอฟเฟคจึงได้รับรีวิว
ผลิตภัณฑ์สลิมมิ้วค่ะซึ่งทุกคนที่เข้าให้ถ้อยคำในวันนี้นะคะ
บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ารู้สึกเสียใจเพราะว่าดาราที่รีวิวก็เหมือนถูกหลอก
ขณะที่รีวิวนั้นก็กินทาใช้ผลิตภัณฑ์ที่รีวิวเช่นกัน
ฉะนั้นก็เปรียบเหมือนเป็นผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะทางคุณเมพิชชนาธิ์ก็ฝากเตือนเพื่อนดาราก่อนที่จะรับรีวิวนะคะว่า
อย่าหลงเชื่อเจ้าของบริษัทที่โฆษณาด้วยการเอาเงินสดมากองเยอะ
ต่อไปนี้ต้องระมัดระวังในการรับรีวิวให้มากขึ้นค่ะ
สำหรับทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกนะคะว่าดาราทั้งสี่คนในวันนี้นะคะมาในฐานะ
ผู้ให้ถ้อยคำซึ่งก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ
จะเรียกเข้ามาให้ถ้อยคำให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วันค่ะ
พัชรวรินพัชรปภานันข่าวแท้รัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ